ไปดูบรรยากาศคริสต์มัสแล้วก็การท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมขึ้นดอยอินถนนอีกแล้วเราไปกันบ่อยนะฮะ
แม้ว่าช่วงนี้อุณหภูมิอาจจะสูงขึ้น
คือบ้านเราอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ยอดดอยอินทนนท์ยังมีนี่ครับ
วิวที่สวยงามแบบนี้รวมถึงน้ำค้างแข็งหรือว่าเหมือยขาบ

เพราะว่าอุณหภูมิวัดได้ต่ำสุด สอง องศาเซลเซียส
เซลเซียสบริเวณยอดดอยและกิวแม่ปาน
ขณะที่ทำการอุทยานวัดได้ หก องศาเซลเซียส

นี่เดี๋ยวคุณสืบสกุลจะไปเชียงใหม่หลังจบรายการนี้แล้วด้วย

ที่ดอยภูลังกาที่อำเภอปงนั่นเองค่ะ

นี่ถ้าเกิดว่าไปนะจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น

อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง

ทีมข่าวของเราก็บินโดรนขึ้นไปถ่ายให้ดูนะฮะ
ส่วนบรรยากาศการฉลองคริสต์มัสที่บุรีรำ

เอาอาหารมาแบ่งปันกันภายในงานอย่างมีความสุข
หน้าโบสถ์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแฮปปี้

ค่ะมาโบกรถนะคะดาบตำรวจประเสริฐรุ่งเรือง
เป็นผู้บังคับหมู่ที่สพเมืองพิศนุโลกนี่แหม
เพราะว่าจัดการจราจรอยู่หน้าโรงเรียน

โอ้ซานต้ามายืนอยู่หน้าโรงเรียนแล้วโหโห

แล้วก็เป็นแบบนี้มานานเป็นสิบปีแล้วด้วยนะคะ
ใช่นะครับสีสันนำมาฝากนะครับ